เริ่มกันที่ไฮไลท์ของเมื่อวานที่ผ่านมาครับกับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทก่อ
ซึ่งบุรีรัมยูไนเต็ดนั้นก็เพิ่มสถิติในการเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดได้เป็นนัดที่ ยี่สิบ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งพร้อมกับคว้าแชมป์ถ้วยรางวัลใบนี้เป็นสมัยที่ สี่ ติดต่อกันครับ
ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกนะครับที่สนามสุพัชลาไสยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดสีขาวเจ้าของ ห้า แชมป์ปีที่แล้ว
ครับ เกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไทยรัฐทีวีเราถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้ แล้วก็ถ่ายทอดสดแบบชัดๆให้ชม
ซึ่งเกมนี้นะสูสีนะครับแล้วก็เป็นทางด้านเมืองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่นำก่อนนาทีที่ สิบสี่
เลียโกลุยซันโตแต่อ้อมตัวอาโอยามะก่อนที่จะชิปผ่านตัวกวินธรรมสัจจานันท์เข้าไป
บุรีรัมย์ครับนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรก
ครึ่งหลังนะครับนาทีที่ ห้าสิบห้า เมืองทองแก้เกมด้วยการส่งอดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าที่เพิ่งย้ายมาจาก บี ซี เทโรศาสนะลงมาเล่นแทนจูเนียร์เนกราวที่เล่นไม่ออกจริงๆเมื่อวานนี้
ซึ่งเล่นไปเล่นมาครับนาทีที่ หกสิบหก กวินเปิดบอลไม่ดีบอลไปเข้าเท้าของไคโอกอนซาเลสที่จ้องอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าพิรพัฒน์โนชยาตามเสียบครับแล้วผู้ตัดสินนั้นก็เป่าให้เป็นจุดโทษครับคุณ
ดูจากภาพช้า จังหวะเสียบของพิรพัฒน์โนชยาเนี่ยเหมือนจะอยู่นอกกรอบ
ค่อนข้างชัดเจนว่าเสียบจากนอกกรอบเป็นการทำฟาวที่อยู่นอกกรอบเขตโทษ
แล้วก็ไม่น่าจะเป็นจุดโทษหากดูจากภาพช้านะครับ
แต่สุดท้ายพุทธศิลป์ทีที่ชัยนวลจันทร์เป่าให้เป็นจุดโทษครับ
ซึ่งก็เป็นการดวนกันของอันเดสตูนเยสกับทางด้านกวิน
ครับแล้วก็ตุนเยสครับสังหารไม่พลาดส่งให้บุรีรัมย์นำสองประตูต่อศูนย์ครับ
แต่เมืองทองก็ไม่ยอมง่ายนะครับคุณผู้ชมครับก็มีลูกตอบโต้ขึ้นมา
แล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบแปดครับอาดิศักดิ์ไกรสอนได้จังหวะกดด้วยขวาเต็มๆครับลูกนี้
ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
จากนั้นมีอีกหนึ่งจังหวะที่เหมือนจะเป็นปัญหาครับ
เมื่อกันซิเดตเวทยาวงเปิดบอลไปติดแขนโกซูกิแต่ผู้ตัดสินไม่เป่าให้เป็นจุดโทษครับ
ซึ่งทางทีมงานของเมืองทองก็พยายามที่จะประท้วงแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ
ดูจากภาพช้าลูกนี้ก็โดนมือเต็มๆเลยครับ
แต่ดุลพินิจของกรรมการมองว่าเป็นบอลทูแฮนด์ก็เลยไม่ให้เป็นลูกจุดโทษนะครับ
ลูกนี้สำคัญถ้าหากได้จุดโทษก็มีโอกาสตีเสมอนะครับสำหรับเมืองทอง
ซึ่งเมื่อไม่ได้คุณผู้ชมครับอีกสามนาทีถัดมา
เดี๋ยวก็หลุดมาไปถึงริมเส้นก่อนที่จะเปิดให้จักรพันธ์แก้วพรหมครับมงแบบโล่งๆ
พอไม่ได้แล้วก็เสียเพิ่มอีกครับสำหรับเมืองทอง
ทำให้งานนั้นมันยากขึ้นกว่าเดิมในช่วงท้ายเกม
ช่วงทดเจ็บนะครับสหรัฐอยู่เย็นเปิดบอลให้กับอดีศักดิ์ครับ
มงลูกนี้เข้าไปครับแต่ไม่ได้ครับผู้ตัดสิน
เป่าให้เป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนในช่วงทดเจ็บนะครับ
ครองถ้วยพระราชทานกเป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันนะครับ
เพิ่มสถิติไม่แพ้เมืองทองเป็น ยี่สิบ นัดด้วยครับ
ในรอบ ห้าสิบสาม ปีที่คว้า ถ้วยพระราชทานก่อ สี่ สมัยติดต่อกันครับ
ซึ่งทหารอากาศนั้นก็เคยได้แชมป์เจ็ดสมัยนะครับ
ในช่วงระหว่างปี สองพันห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ
ขณะที่ธนาคารกสิกรไทยก็เคยเกือบคว้าแชมป์รายการนี้ สี่ สมัยติดต่อกันมาแล้ว
โดยทำได้ สาม ปีซ้อนระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพัน
ซึ่งรายการนี้ก็ยังเป็นสโมสรฐานอากาศนะครับ
ในระหว่างปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ